มาดูที่คนนี้คุณผู้ชมนะคะเมื่อวานเพิ่งมารายการเรา

เขาบอกว่าฟังไม่ผิดหรอกพี่

เขาบอกว่าชื่อเจ้าน้องเฟลลี่กับหมูตุ๋นคืออย่างนี้

พ่อจิ๊บวัสสุเนี่ยเรียกลูกตลอดเลยนะคะ

สงสัยอยากแต่งแล้วรีบปั๊มลูกจริงหรือเปล่า

เป็นคุณแม่แต่ว่าไม่ได้เป็นคุณแม่ลูกคนนะคะเป็นลูกหมา
ค่ะ คือมีได้รับอุปการะเป็นหมาปอมสองตัวค่ะ ก็อายุยังไม่มากเท่าไหร่
ทางเจ้าของเขาอะค่ะเหมือนเลี้ยงมาสักพักแล้วก็ ต้องย้ายที่อยู่ไม่สะดวก
ในการจะเลี้ยงดูแลเขาต่ออย่างเงี้ยค่ะก็มาปรึกษาว่าจะเอาไว้ตรงไหนอะไรเงี้ย
แต่ก็เลยเห็นหน้าเขาน่ารักมากเลยอะแล้วก็ขี้อ้อนมาก ก็เลยตัดสินใจว่าเอาล่ะ จะลองเลี้ยงไว้ดูเองเนี่ยค่ะ
พี่จิ๊บเขาก็เลยแซวจ๋าค่ะ เรียกว่าคุณแม่คุณแม่
สงสัยอยากจะมีลูกอีกสักสองคนสามคนหรือเปล่
ไม่รู้แต่ว่าเลี้ยงน้องหมาไปก่อนน่ารักเหมือนกันเนาะช่วงนี้